มาดูเรื่องเรื่องเศร้าที่เกิดจากการขับรถตกคลองอีกแล้ว
คุณนัทพงศ์ทางไม่มีที่กั้นแบบเดิมเลยค่ะ

ช่วงทางกลับรถใต้สะพานที่จังหวัดฉะเชิงเซา

เสียชีวิตนะคะคือกรณีนี้มีคนออกมาช่วยเอาออกมาจากรถได้ด้วยนะ
ช่วยปั๊มหัวใจด้วยแต่ไม่ทันค่ะเสียชีวิตค่ะ
แล้วจุดเกิดเหตุก็เหมือนเดิมเลยคือไม่มีที่กั้นทาง
เนี่ยค่ะตรงนี้นะคะเป็นทางกลับรถใต้สะพานข้ามคลองแขวงกลั่น
ถนนสายประเวทเทพราชที่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
ช่วงท้ายโผล่โผล่ชี้ฟ้าอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
นี่เกิดตอนเมื่อคืนนี้ตอนเที่ยงคืนครึ่งนะคะ
พลเมืองดีที่พักอยู่ใกล้ใกล้คุณสมศักดิ์เนี่ยค่ะ
เขาเล่าบอกว่าได้ยินเสียงรถชนดังเลยค่ะก็เลยรีบออกมาดู
ก็เจอรถคันนี้ตกอยู่ในคลอง
เขาเนี่ยทุบกระจกหลังแล้วมุดลงไปดึงร่างคนขับออกมาแล้วช่วยกันปั๊มหัวใจ
แต่ไม่ทันค่ะ เธอเสียชีวิตแล้วนะคะ คนขับก็คือนางสาวอาจารีอมรรัตนพันธ์อายุ สี่สิบสอง ปี แล้วคุณสมศักดิ์บอกว่าจุดเนี้ยนะคะทางกลับรถใต้สะพานสองฝั่งคลองเนี่ย
คือคือเกิดอุบัติเหตุบ่อยอะค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยมอเตอร์ไซค์จะพุ่งตกตกลงไปมาแล้วสี่ สี่รายด้วยกัน นะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมดู โอ้โหแต่จุด

คือมันมันตรงไปมันเป็นคลองเลยค่ะ
คือยิ่งถ้าเราเห็นแสงไฟอยู่ฝั่งนู้นมันก็นึกว่าเป็นถนนนะ
ใช่ใช่แล้วมันไม่มีอะไรกั้นเลยนะคะ
เนี่ยค่ะเขาบอกว่าอยากจะให้หน่วยงานเข้ามาดูหน่อยนะคะ
ไฟมันสองคนขับก็เข้าใจผิดคิดว่าเป็นทางตรง
อย่างที่คุณนัทพงศ์ว่าก็พุ่งไปนะคะไม่ได้คิดว่าจะกลับรถ
ก็เลยทำให้ตกคลองกันบ่อยเลยค่ะ
รถเก๋งเก็บลนแต่มอไซค์อะลงสองคันสำคัญแล้ว

คือกลางคืนส่วนมากจะเป็นกลางคืน
กลางวันมันเบรกอยู่แต่กลางคืนอะ
เพราะว่ามันมาตามไฟ

แต่กลางคืนข้างล่างไฟมันจะไปตลอดทางฝั่งนู้น

แล้วก็คือถ้าคนไม่รู้จักพื้นที่นะครับ

ก็จะระบุให้ขับตรงไปได้เห็นไหมคะเนี่ย

ถ้าสะพานเนี่ยคือมันขึ้นขึ้นสะพานไป

คนก็มีแนวโน้มที่จะตรงไป อืม

นี่ก็เกิดอุบัติเหตุได้เลยนะคะ
ผมว่าข่าวแบบนี้นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ผมว่าในพื้นที่ท่านท่านรู้ว่า
ยังไงรีบไปป้องกันซะป้ายอันไม่กี่บาทนะครับ

หรือว่าคุณผู้ชมอยู่จุดไหนที่มันเกิดอุบัติเหตุบ่อย

แล้วแต่ละพื้นที่ต้องลงไปดูแล้วแหละ
ว่าบ้านเราตรงไหนบ้างที่ต้องเอาแบรีเออร์ไปกั้น
เพราะไม่งั้นนะคือคนที่ยิ่งไปต่างถิ่นอะ

ถ้าสมมุติว่ามีแบบนี้จริงนะไม่รู้จะไปแจ้งใครนะ

บอกว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวไปตรวจสอบให้ถ้างั้นดีกว่า
แล้วคือมันแลกด้วยชีวิตไงพอมันเสียชีวิต
มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นถึงบารีเออร์ถึงมา
แบรีเออร์ถึงมาตำรวจสพภูแสนดาตวันนี้เข้าไปในที่เกิดเหตุ
แล้วก็บอกว่าจุดนี้เป็นจุดเสี่ยงนะคะประสานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เอาที่กั้นมาวางป้องกันไว้ก่อน
ซึ่งต่อมาเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงชนบทฉะเชิงเซาก็มาเลยค่ะ
ปิดทางที่จะขับตรงไปแล้ว
ขอช่วยมาก่อนได้ไหมสำรวจสำรวจให้ทีนะคะ
ว่าตรงจุดไหนที่เป็นจุดเสี่ยงถ้าเรารู้ก่อนมันไม่เกิดการสูญเสียนะคะ
ล่าสุดครอบครัวผู้เสียชีวิตก็มารับศพ
แล้วก็เนี่ยค่ะทำพิธีเชิญวิญญาณนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดศรีเอี่ยม
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ